ที่คนอ่านข่าวฟุตบอลไทยก็อาจจะตกตะลึง
จริงข่าวนี้มันเคยมีกับนักบอลหลายคนนะ
ที่ออกมาตั้งประเด็นว่ามีอักษรย่อแบบนี้
ไปทำผู้หญิงท้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบ

แต่ว่ามันต้องมีมูลความจริงคุณชนะไม่งั้นคงไม่ออกมา
ถามว่ารู้ตัวไหมเนี่ยในทีมข่าวระแคะระคาย
ว่าจะเป็นชื่อของคนคนนั้นแต่เราไม่พูด

ไม่ใช่เขามาฟ้องเอานะครับแต่ว่าในหลักฐานที่ออกมาในโลกโซเชียลเนี่ย
ปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของเธอก็ต้องลำบากอย่างที่เห็น
อย่างที่เห็นในโพสต์ก็มีการตั้งคำถามว่านักฟุตบอลปริศนาคนนั้นคือใคร
ซึ่งจากข้อความก็มีการคาดเดาถึงคุณสมบัติของนักบอลคนดัง

บัตรเนี่ยนะข้อแรกครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่านักฟุตบอลรายดังกล่าวนะครับ
ก่อนที่จะถูกยืมตัวไปยังสโมสรที่ติดกับชายทะเลในฤดูการที่ผ่านมา
ก็หลายสโมสรนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับ
นักฟุตบอลรายนี้เขาบอกว่ามีภาพลักษณ์ที่ดี
และเกรงใจนายหญิงของทีมถึงขนาดปิดบังไม่ให้รู้ว่ามีแฟน
มีคำว่านายหญิงมา นายหญิงเนี่ยมีไม่กี่สโมสร
แล้วก็มีต่อครับอีกทั้งนักฟุตบอลคนนี้กำลังพัฒนาตัวเองไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่
แต่ทั้งนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยถึงรายชื่อของนักฟุตบอลคนดังกล่าวแต่อย่างใด
ก็คาดเดากันไปต่างนานาแล้วว่าเป็นคนนู้นคนนี้บ้างอะนะ
ถ้าเกิดว่านักบอลท่านนั้นรู้ว่าตัวเองเป็นข่าวแล้วเนี่ยก็กลับไปเคลียร์ปัญหากันซะ
ก่อนอันนี้เคยมีหลายคนนะครับที่หนีปัญหานี้สุดท้ายก็ต้องมาเคลียร์กัน
ถือว่าแสดงความรับผิดชอบว่าไงเขาก็เป็นผู้หญิงนะครับคนที่เสียหาย
เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เสียหายแล้วก็นักบอลที่ตกเป็นข่าวด้วยนะครับ